คุณการวิพากรภรรยาเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวแล้วตอนนี้

ใช่ค่ะของคุณเสกโลโซนะคะว่าด้วยเรื่องคดีความคุณผู้ชมค่ะ
สายวันนี้ค่ะเดินทางไปที่สารแพ่งรัชดาพร้อมทนายความนะคะ
หลังสารนัดสืบพยานในคดีแพ่งที่พี่การยื่นฟ้อง
นายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือว่าเสี่ยโป้นั่นเองค่ะ
กรณีกู้ยืมเงินกว่าร้อยล้านบาทค่ะ
แล้วก็จะเรียกร้องเงินคืนจากเสียโป้ด้วย
ซึ่งเสียโป้ก็เดินทางมาสารด้วยเช่นกันนะคะ
พี่การค่ะเปิดใจกับผู้สื่อข่าวด้วยว่ายอมรับเลยว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย

แล้วเงินของพี่เนี่ยเป็นเงินบริสุทธิ์นะ
เงินที่พี่หามายี่สิบกว่าปีเพื่อเก็บไว้ให้ลูก
รังเกียจตัวเองว่าทำไมถึงโง่ขนาดนี้

แต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้รับกลับคืนมาเลยสักบาท

เจ็บที่ใจจริงนะคะสำหรับคุณกันวิพากร

บันเทิงไทยรัฐก็เกาะติดเรื่องราวข่าวสารต่าง

ตั้งแต่เรื่องก่อนก่อนจะฟ้องร้องกันตั้งแต่มีเรื่องมีราวกันด้วยนะคะ
จนมาถึงตอนนี้ก็ยังมีบรรยากาศมาฝากกันอยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่า